สวัสดีครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทั่วไทยทั้งตอนบนตอนล่างต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะครับถึงแม้ว่าบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะไม่ได้เจอฝนตกเหมือนภาคเหนือแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เจอกันก็คือเรื่องของปัญหาหมอกควันนะครับที่พัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัดเลยทีเดียววันนี้ครับอากาศเริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังมีหลายพื้นที่ที่ยังคงอยู่ในภาวะที่ยังคงเสี่ยงอยู่นะครับเพราะว่าหลายจุดหลายพื้นที่ค่าฝุ่นละอองหรือว่าค่า

หอบเอาเรื่องของหมอกควันขึ้นมาด้วยนะครับตอนนี้อ่อนกำลังแล้วนะครับซึ่งการอ่อนกำลังแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ฝนที่ตกในเมืองไทยของเราภาพรวมจะน้อยลงนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือส่วนในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างแบบนี้ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจหน่อยนะครับว่าในระยะนี้ฝนอาจจะ

แม้ว่าจะยังอยู่ในภาวะที่สุ่มเสี่ยงนะครับแต่ก็ลดลงจากเมื่อวานนี้ตรงนี้จะสังเกตว่าในบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยรวมไปถึงในมาเลเซียทั้งประเทศเป็นสีเหลืองนะครับก็คืออยู่ในภาวะที่ต้องเฝ้าระวังใครที่มีโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยหลังจากนี้คาดการณ์ว่าจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับพรุ่งนี้มีฝนตกจุดไหนกันบ้างในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจุดที่ยังคง
นะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ